สวัสดีครับหลังจากที่เราทนกับอากาศร้อนจัดๆติดต่อกันมาหลายวันนะครับหลายคนรอฝนที่จะมาช่วยดับร้อนอีกไม่กี่วันนะครับเราคงจะได้ชุ่มฉ่ำกับสายฝนแต่ว่าสายฝนนี้อาจจะส่งผลกระทบต่อใครหลายคนเลยทีเดียวนะครับเพราะว่าเป็นฝนที่เกิดจากพายุฤดูร้อนอีกแล้วนะครับโดยจากการตรวจสอบคุณผู้ชมเดี๋ยวเรามาดูกันหน่อยนะครับปัจจัยสำคัญที่ทำให้เกิดพายุฤดูร้อนก็คือบริเวณความกดอากาศสูงดูสีแดงๆส้มๆที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ตรงนี้นะครับ
สังเกตว่าค่อยเคลื่อนมาบริเวณปีกตะวันออกของเอเชีย
หลังจากนั้นไปเจอหย่อมความกดอากาศต่ำกั้นไว้อยู่

แผลลงมาครั้งนี้อากาศเย็นมาเจอกับอากาศร้อนจัด
ปกคลุมในเมืองไทยของเราตั้งแต่ช่วงต้นสัปดาห์มาจนถึงขณะนี้ครับ
ก็จะทำให้เกิดความแปรปวนสภาพอากาศเกิดขึ้น

ซึ่งภาคอีสานก็จะเป็นจุดแรกครับที่จะได้รับผลกระทบ
มาดูกันหน่อยนะครับนี่คือการคาดการณ์จากกรมอุตุนิยมวิทยา
วันที่สิบห้าจะสังเกตว่ากินพื้นที่ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว

หลังจากนั้นครับก็จะส่งผลกระทบต่อเนื่องนะครับ

ก็ยังอยู่แถวบริเวณพื้นที่ภาคอีสานสิบแปดครับ
มาดูกันหน่อยครับก็จะกินพื้นที่หลายจุดหลายพื้นที่
ทีนี้ช่วงเวลาที่อาจจะต้องระวังเป็นพิเศษ
ก็เป็นช่วงที่คงจะต้องเตรียมรับมือกัน

ส่วนอุณหภูมิจะเย็นลงก่อนหน้าเหมือนกับก่อนหน้านี้หรือไม่
จากการตรวจสอบก็อาจจะเย็นลงบ้าง
ในพื้นที่ภาคอีสานในช่วงประมาณวันที่ สิบเก้า
แต่อาจจะไม่เย็นเหมือนในช่วงก่อนหน้านี้ที่เราเจอกัน
ก็อาจจะช่วยคลายร้อนได้บ้างในบางพื้นที่

อันตรายที่เกิดจากลมกระโชคแรงฟ้าร้องฟ้าผ่ายังไง
เจอกลุ่มเมฆดำอาจจะต้องเข้าที่หลบภัยก่อนนะครับ

ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ